คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวัดอเงินเขตสายไหมกรุงเทพนี่แหละค่ะ
มีคนร้ายเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
ไปรับเด็กผู้หญิงอายุเก้าขวบมาจากโรงเรียนแล้วก็จะไปส่งแถวสุขาพิบาลห้า
น้องผู้หญิงคนนี้ยังใส่ชุดนักเรียนเป็นชุดพละสีฟ้าอยู่เลย
อยู่ดีคนร้ายเนี่ยก็ขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างเข้าไปในวัด
แล้วก็ล่อลวงน้องเข้าไปในห้องน้ำวัดอยู่หลังกุฏิ
แล้วพยายามจะข่มขืนน้อง
แต่พระที่วัดนี้นะคะท่านเป็นฮีโร่จริงเลย
ท่านบอกว่าเห็นแล้วว่ามันมีอะไรผิดปกติ
แล้วก็ได้ยินเสียงเด็กร้องออกมาจากในห้องน้ำพระ

แล้วเดินไปที่ห้องน้ำเอาท่อนเหล็กเนี่ยเคาะประตู
ตีประตูให้เปิดคนร้ายไม่ยอมเปิด

คนร้ายเปิดประตูออกมาแล้วก็วิ่งหนี
ขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขี่หนีไปเลย
พระท่านเลยโทรแจ้งตำรวจแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนน้อง

แต่เบื้องต้นเนี่ยนะคะจับคนร้ายได้เพราะว่าตำรวจบอกว่าเด็กเขาจำรูปภัณฑ์สันธารได้
ตำรวจก็บอกว่าอ๋อรูปภัณฑ์สันธารแบบนี้เคยถูกจับมาแล้ว

เป็นเนี่ยใส่เสื้อวินผมยาวไว้หนวด

ล่าสุดวันนี้นะคะเด็กหญิงผู้เสียหายมาพร้อมกับผู้ปกครองและนักสหวิชาชีพจากกรมกิจการเด็กและเยาวชน
ให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสอนอสายใหม่นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่สอนอสายไหม
น้องผู้เสียหายยังอยู่ในอาการหวาดกลัวค่ะ
พนักงานสอบสวนหญิงสอบปากคำน้องนะคะก็คุยกับน้องอยู่เป็นชั่วโมงอะค่ะ
ก็นำตัวน้องผู้เสียหายมาชี้ตัวผู้ต้องหาชี้ได้ถูกต้องถึงสองครั้งคือน้องเขาจำได้
ตำรวจก็ได้นิมนต์พระสงฆ์ที่เข้าช่วยเหลือน้องมาชี้ตัวด้วยนะคะ
ทั้งหมดก็เดินทางกลับไปไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรกับสื่อมวลชน
แต่ว่าตลอดทั้งวันนี้ค่ะตัวผู้ต้องหาในแอร์เนี่ยยังปฏิเสธแล้วก็ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ข่มขืนน้องผู้เสียหาย
เราก็เลยส่งนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
คุณภูริพัฒน์บุญนินนะคะไปที่วัดอเงิน หรือวัดอยู่ดีบำรุงธรรมนะคะ
ก็ไปคุยกับหลวงตาศักดาบานชื่นพระลูกวัดที่ช่วยเหลือน้องคนนี้ค่ะ
หลวงตาก็เลยพาทีมข่าวไปดูเลยจุดเกิดเหตุนี่มาชี้ให้ดูตรงนี้
คือน้องเนี่ยซ้อนมอเตอร์ไซค์มากับคนร้ายแล้วก็จอดรถเอาไว้ที่ข้างสาราแบบนี้ค่ะ
คนร้ายก็ไปยืนอยู่หน้าห้องน้ำแล้วตะโกนเรียกน้องให้เดินตามเข้าไปในห้องน้ำ
หลวงตาบอกว่าเห็นท่าไม่ดีเพราะสังเกตสีหน้าน้องอะคือหน้าน้องคือเศร้าผิดปกติไม่เหมือนเด็กปกติทั่วไป
แล้วก็เข้าไปในห้องน้ำนะ หลวงตาได้ยินเสียงเด็กร้องออกมาจากในห้องน้ำด้วยค่ะ ครับ
หลวงตาก็เลยไปคว้าเหล็กจากที่วิหารนะแล้วก็ไปเรียกพระอีกรูปหนึ่งที่อยู่ในวัดให้มาช่วยกัน
เผื่อว่ามีอะไรเกิดขึ้นปรีไปที่ห้องน้ำเลยค่ะพระท่านไปเลยแล้วได้ยินเสียงออกมาจากในห้องน้ำเลยน้องเขาตะโกนว่าอย่าทำหนูอย่าทำหนู
ตะโกนแบบนี้อยู่หลายรอบหลวงตาท่านก็เลยใช้เหล็กที่เตรียมมาค่ะทุบไปที่ประตูบอกให้คนร้ายเนี่ยเปิดแต่ไม่ยอมเปิดนะคะ
จนแบบพระท่านจะงัดประตูเลยอะคนร้ายคงเห็นท่าไม่ดีเปิดประตูออกมาแล้วก็วิ่งหนีขี่มอเตอร์ไซค์หนีออกไปทันทีอะค่ะ
ฉันก็เรียกเด็กมันร้องไห้แล้ว โอ้อย่าทำหนู ฉันก็เรียกเลย ไม่ยอม ล็อกประตูอยู่ข้างใน อืม มันไม่ยอมเปิดประตู อะหลวงตาทำยังไงบ้าง
ฉันก็ตีเลยนะยอมเรียกมันไม่ยอมเปิดนะฉันก็เอาเหล็กตีประตูเลย นานนานหลายตี
แต่มันเปิดเสร็จ มันก็เดินออกไปทางนี้

มันเดินออกไปทางนี้เด็กนั่งอยู่ข้างในร้องไห้อยู่ข้างใน
ไม่มันมันมีลูกซิปซิปมันไม่ซิปมันลูกลง ง่ายๆมันก็ทำเด็กแล้วให้เด็กสอดเสื้อผ้า
ยังไม่ถอดอะน้องไม่ยอมถอดอยู่ในห้องน้ำยังไม่ยอมถอด เด็กมันร้องไห้

หลวงตาศักดาท่านก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่าตอนนั้นเนี่ยหลวงตาไม่กลัวอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองเลยนะคะ
ถ้าคนร้ายมีอาวุธก็ไม่กลัวเพราะว่าอยากจะช่วยเหลือน้อง
ตอนนั้นคือจำแววตาของน้องได้เลยตอนเดินตามคนร้ายเข้าไปในห้องน้ำเนี่ย
น้องเขาหน้าตาน่าสงสารมากเหมือนน้องเขากลัวมากอะค่ะ
ก็รู้เลยว่าต้องเกิดอันตรายขึ้นกับน้องแน่
หลังเกิดเหตุน้องร้องไห้ตลอดเวลานะคะ
แล้วเหมือนกับว่าน้องจะเดินไปขึ้นรถกับคนร้ายเพื่อไปหาแม่ด้วย

คือคนร้ายเนี่ยไปรับน้องที่โรงเรียนจะพาไปส่งที่สุขาพิบาลห้าเหมือนกับนัดแม่เอาไว้
คือน้องเนี่ยนัดแม่เอาไว้แล้วน้องเขาก็คงเด็กมากคงกลัวไง
ก็ตั้งใจว่าก็ต้องกลับไปหาแม่จะเดินกลับไปขึ้นรถคนร้ายด้วยซ้ำ
ตาก็เลยว่าไม่ต้องลูกก็รออยู่ตรงนี้เนี่ยค่ะ
ก็เลยยืนรอเป็นเพื่อนน้องจนตำรวจไปอะค่ะ

แล้วก็ตอนที่คนร้ายมันบอกให้ไปในห้องน้ำก็คงจะกลัว
กลัวเดินแบบหน้าตากลัวแล้วก็หน้าเศร้าเดินตามเข้าไป
กลัวแต่ก็ต้องตามไปเพราะเดี๋ยวเขาไม่พาไปหาแม่อย่างนี้ใช่ไหม
โอ้โหนี่นี่ถ้าหลวงพ่อไม่ไปเจอแล้วไปช่วยนี่นะ

นี่เดชบุญจริงเนี่ยนี่คุณพระช่วยจริงนะเนี่ย
นี่เป็นตัวอย่างของการไม่นิ่งดูดายนะ

ทุกคนต้องจำไว้เป็นแบบอย่างนะฮะ
คือเราต้องสังเกตสังกาแล้วก็เห็นว่าเอ๊ะ ผู้คนที่อยู่รอบตัวเราเนี่ย
มีคนที่มันผิดปกติแปลกหน้าแปลกตาที่ดูผิดสังเกตหรือเปล่า
ค่ะถ้าพระท่านไม่สังเกตหรือว่านิ่งเฉยไปเนี่ยโอ้โหไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นกับน้องเลยนะคะ บางคนอะอ้าวไม่อยาก
ยังไงนะ ถ้าเกิดหลวงตาไม่ไปช่วยนะครับ ทีนี้ปัญหาก็คือว่านายคนนี้เนี่ย เป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างแล้วไปรับเด็กมาเนี่ยจะไปส่งหาแม่เขาเนี่ยแล้วไปก่อเหตุแบบนี้เนี่ยเออ ค่ะ
เป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างอะไรยังไง
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปที่วินมอเตอร์ไซค์วัดเกาะนะฮะ
เป็นวินวัดเกาะซอยสามนะครับ

ก็ไปเจอในจิตแก่นศรีเป็นมอเตอร์ไซค์วินที่วินนี่แหละ
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่านิสัยของนายแอร์ชอบดื่มเหล้า

รู้ดีแล้วก็ไม่ชอบสูงสิงด้วย
เมื่อก่อนนายแอร์ขี่จักรยานยนต์รับจ้าง

เพราะชอบดื่มเหล้าแล้วมาขับรถอยู่บ่อย

นายแอร์ก็ไม่มีสังกัดวินไหนนะ
ก็ขี่ตระเวนรับลูกค้าไปเรื่อย

แล้วก็ไปดักลูกค้าอยู่ที่หน้าโรงเรียนวัดเกาะทุกวัน
ไม่รู้จักโดยตรงแต่เคยผ่าน

เราเคยไปส่งเด็กก็เห็นมันอยู่ในนั้นอย่างนี้
แต่พูดถึงเคยพูดเคยคุยก็ไม่เคยหรอกครับ
แบบว่าเราต่างคนต่างหาต่างคนต่างหาอาชีพกินนี่ก็
ทำอาชีพตัวเองให้ดีที่สุดก็พอแล้ว

คือเขาตัดเสื้อมามีรถเขาก็ร่อนแบบ

แต่ช่วงเย็นจังหวะเย็นก็จะอยู่แต่หน้าโรงเรียน
เขารอจังหวะเด็กนักเรียนเลิก

วัดเกาะซอยสามแต่ก่อนเห็นเขาอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวเขารู้จักคนที่นั่นหรือเปล่าผมก็ไม่รู้
แล้วทำไมตอนนี้ถึงไม่ได้อยู่วัดเกาะแล้วฮะ
มันคือใครมันเขาไม่ให้มันอยู่
มันชอบกินเหล้ามันชอบขี้เมา
เขากลัวเสื่อมเสียวินเขาเขาก็เลยไม่ให้วิ่ง
มันก็เลยได้เสื้อมามันก็เลยร่อนรับเอา

ถ้าเราเป็นพ่อผู้ปกครองเด็กเราก็ต้องไม่ไว้ใจวินมอไซค
มันก็เรื่องธรรมดามันกระทบอยู่โดยตรงอยู่แล้ว
พี่เขาบอกว่ากระทบแน่ทีนี้พ่อแม่ผู้ปกครองก็ไม่รู้ว่าจะพาลูกเนี่ย

จะกล้าให้ลูกขึ้นจักรยานยนต์รับจ้างอีกหรือเปล่า
เขาก็กลัวเพราะว่าโรงเรียนห่างจากบ้านจริงแล้วห้าร้อยเมตรเองนะคะ

คือทางคุณแม่ก็อาจจะไว้ใจเห็นมันใกล้
ก็นัดกันให้น้องนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างมาอะไรแบบนี้
บังเอิญไปเจอนายคนนี้พอดีไง
แล้ววินจอยอแถวนั้นบอกว่าก็ไม่รู้ว่าเสื้อวินที่ผู้ต้องหาใส่เนี่ย

เพราะว่าก่อนหน้านี้อยู่ดีก็มาอยู่ที่วิน

เดี๋ยวจะมีภาพนิ่งภาพหนึ่งให้ท่านผู้ชมลองดูอีกทีหนึ่งนะฮะ
คนร้ายเนี่ยผู้ต้องหาเนี่ยจะใช้วิธีก็คือสวมเสื้อวิน

แล้วก็หาเสื้อเนี่ยทับไปอีกชั้นหนึ่ง

ทะเบียนรถออ่างลจุฬากไก่สี่ห้าแปดกรุงเทพ
แต่เขาจะพยายามใส่แบบนี้ทุกวันเอาเสื้อทับไว้อีกชั้นหนึ่ง
เพื่อให้เห็นเหมือนกับว่าเอาเสื้อกั๊กวิน
แต่ไม่ได้เห็นว่าเขตอะไรที่ไหนยังไงไม่เห็นด้านหลังไง

คนเห็นก็แบบรู้สึกว่ามอไซควินมีเสื้อกั๊กสีส้มอะ
เพราะว่าเสื้อวินของเขาจะไม่เหมือนกับเสื้อวินคนอื่นเนี่ยนะฮะ
ที่ บรรดาจักรยานยนต์รับจ้างแถวนั้นเขาบอกข้อมูลเอาไว้นะครับ
สำหรับผู้ต้องหานะฮะในแอร์นะครับ
หลังจากที่ตำรวจสอบปากคำตลอดทั้งวัน

อ้างว่าก่อนเกิดเหตุขี่มอเตอร์ไซค์มาที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
ย่านสายไหมแล้วก็รับเด็กหญิงไปเพื่อจะไปส่งที่บ้านพัก

เขาบอกว่าระหว่างทางเขาปวดปัสสาวะ
ก็เลยขอแวะเข้าห้องน้ำที่วัดอเงิน
แล้วเด็กผู้หญิงเนี่ยเดินตามเข้ามาที่ห้องน้ำเองนะ

แล้วขณะที่มีพระที่วัด
แล้วตอนนั้นก็มีพระที่วัดเนี่ยเดินนำหน้าเข้าห้องน้ำไปก่อนด้วยนะ
รูปหนึ่งไม่ใช่แบบพาไปสองคนเปลี่ยวไม่มีใครเลย
มีพระเนี่ยเดินเข้าห้องน้ำนำหน้าไปแล้วก่อนรูปหนึ่ง
เขาก็เข้าไปอีกห้องนึงแล้วเด็กเดินตามไปเองไปทำธุระส่วนตัว

พอไปในห้องน้ำแล้วปวดท้องหนักก็เลยถอดกางเกง
เด็กผู้หญิงก็เลยตกใจตะโกนร้องให้คนช่วย
แต่ว่าตำรวจบอกไม่ปักใจเชื่อคำให้การ
เพราะว่าจากแนวทางการสืบสวนแล้วก็พยานแวดล้อมเนี่ย
พบว่านายแอร์ใช้กลอุบายล่อลวงเด็กหญิงเข้าห้องน้ำนะฮะ
ก็เลยแจ้งข้อหากระทำอนาจารย์เด็กพรากผู้เยาว์นวงเหนียวกักขัง

แล้วก็ข้อหาเสพยาเสพติด ให้โทษประเภทห้าหรือว่ากัญชาด้วย
ตำรวจบอกมีประวัติเคยถูกจับครอบครองกัญชาก่อนหน้านี้ค่ะ
ตำรวจเขาเลยจำรูปภัณฑ์สันธารได้
แล้วก็ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์สูงถึง๑๙๓มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ก็เลยแจ้งข้อหาเมาแล้วขับเพิ่มไปเนี่ย

ตรวจสอบลายนิ้วมือแล้วตรวจสอบชื่อที่ในแอร์แจ้งแล้วนะ
ถามว่านายแอร์เนี่ยชื่ออะไรนามสกุลอะไร
เขาบอกว่าเขาชื่อนายปัญญาแก้ววิไลอายุ
สิบห้า ปี ตำรวจก็ตรวจสอบไปปรากฏว่านายปัญญาแก้ววิไลตามชื่อนี้เนี่ย เป็นชื่อของ ค่ะ

เช็คไปเช็คมาตรวจสอบทะเบียนประวัติแล้วพบว่า นายคนนี้ตกลงแล้ว
ผู้ต้องหาเป็นชาวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
แล้วแม่เนี่ยไม่ได้แจ้งเกิดให้ตอนเป็นเด็กตอนเกิดมา

ไม่มีชื่อในสระบบข้อมูลทะเบียนราช

ก็ไม่รู้ว่าจะมีอาการทางสมองอะไรหรือเปล่า
อยู่ที่แถวแยกวัดเกาะนี่

เราทำเป็นภาพกราฟิกนะคะให้คุณผู้ชมเห็นภาพชัด

เกิดขึ้นช่วงเย็นสิบเก้ากันยายน

ผู้ต้องหาเนี่ยรับสารภาพว่าตัวเองมีอาชีพขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง รับเด็กผู้หญิงอายุเก้าขวบมาจากโรงเรียนวัดเกาะสุวรรณารามเพื่อจะไปส่งบ้านแถวสุขาภิบาลห้า อ้าง

ก็เลยแวะเข้าห้องน้ำที่วัดอเงิน

จากนั้นออกไปเรียกเด็ก

แล้วปิดประตูล็อกกลอด

เด็กก็เลยตกใจส่งเสียงร้องเสียงดังเลยนะคะ

ได้ยินเสียงเด็กร้องขอความช่วยเหลือค่ะ

เคาะเรียกให้ออกมาแต่ไม่ยอมเปิดสักที
จนพระท่านก็พยายามงัดประตู